เรื่องของพิษโควิดเล่นงานบางคนจนจนตรอกเรายังอ่านข่าวนี้เป็นระยะ
แม้ว่าสถานการณ์โควิดในประเทศไทยตอนนี้จะไม่พบผู้ป่วยแล้วก็ตามนี้นะคะ
แต่เรื่องของพิษเศรษฐกิจที่เกิดจากโควิดมันยังคงเล่นงานเราอย่างต่อเนื่องนะคะ
และรายล่าสุดค่ะเป็นผู้หญิงอายุสามสิบสามปี
ก่อนหน้านี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัทค่ะเจอพิษโควิดเล่นงานโดนให้ออกจากงานนะคะ
หลังจากนั้นเธอก็พยายามนะฮึดสู้เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกสองคน
และมีหนี้สินประมาณหนึ่งแสนบาทไปทำงานใหม่ค่ะเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่เจ้าหนี้ทวงหนี้อยู่ตลอดเลยจนเธอตัดสินใจฆ่าตัวตายในรถของตัวเอง
ตำรวจสนบางมดค่ะรับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตในรถกระบะคันนี้นะคะ
จอดอยู่ในซอยพระรามสองซอยย่อยสามสิบสามแยกเจ็ดจอมทองกรุงเทพ
ทราบชื่อต่อมานางสาวรจนาอายุสามสิบสามปีนะคะ
ในรถตรวจค้นไปไปเจอขวดน้ำอัดลมค่ะ
ซึ่งขวดน้ำอัดลมเปิดกินไปแล้วบางส่วน
เจ้าหน้าที่ก็เปิดดูแล้วก็ลองลมลองดมที่เหลือเนี่ยนะคะ
ในนั้นมันได้กลิ่นค่ะกลิ่นยาฆ่าแมลงรุนแรงเลย
สอบถามรอปภหมู่บ้านใกล้จุดเกิดเหตุให้การแบบนี้นะคะ
เคยเห็นผู้ตายเป็นลูกจ้างร้านก๋วยเตี๋ยว
ทำหน้าที่ทั้งเสิร์ฟทั้งล้างจาน
เท่าที่พูดคุยกันก็เป็นคนนิสัยดีนะ
แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามีรถกระบะ
เพราะว่าที่เห็นเวลาไปทำงานขี่มอเตอร์ไซค์ตลอด
ต่อมานายนิกรอายุสามสิบห้าปีค่ะ
แสดงตัวเป็นสามีของผู้ตายนะคะ
ให้การกับตำรวจบอกว่าแต่งงานอยู่กินกับผู้ตาย
มีลูกสองคนค่ะคนโตเป็นผู้หญิงอยู่ป๕
ส่วนคนเล็กเป็นผู้ชายอยู่ปหนึ่ง
ตอนเช้าภรรยาไปส่งลูกทั้งสองคนเหมือนปกติที่ทำทุกวัน
กระทั่งคนเป็นสามีเอาดอกไม้จะมาไหว้รถกระบะ
ที่ผ่อนมาได้หนึ่งปีก็คือรถคันนี้
อ้าวไปเจอร่างของเมียนอนอยู่ตรงแคบอะค่ะ
สามีเล่าต่อทั้งน้ำตาบอกว่า ภรรยาไม่ค่อยพูดค่ะ
เคยเป็นพนักงานบริษัทแต่ถูกเลิกจ้างในช่วงโควิดระบาด
และช่วงก่อนหน้านี้ก่อนที่โควิดจะระบาด
เคยไปกู้หนี้ยืมสินมาจากเจ้าหนี้ทั้งในระบบและนอกระบบ
เป็นเงินรวมประมาณเกือบหนึ่งแสนบาท
หลังจากพิษโควิดมันเล่นงานก็ไม่ค่อยจะมีเงินจ่ายคืนเขาเท่าไหร่
เจ้าหนี้ก็โทรตามทวงถามไม่เว้นแต่ละวัน
สามีก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี่แหละ
ที่ทำให้เกิดความเครียดจนถึงขั้นตัดสินใจคิดสั้นดังกล่าว
นะคะนอกจากจะดูเรื่องของพิษเศรษฐกิจต่างแล้วเนี่ยนะ
อย่างที่สามีให้ข้อมูลไปหนี้นอกระบบเนี่ยไปตรวจสอบให้เธอด้วยว่าดอกเบี้ยเป็นแบบไหนนะค่ะ
นอกจากที่รัฐบาลกำลังแก้ปัญหาเรื่องของน้ำท่วม
เรื่องของปากท้องยังคงมีอยู่เหมือนข่าวที่อ่านไป
ประชาชนยังเดือดร้อนอยู่ยังคงมีปัญหาจนคิดสั้นฆ่าตัวตายแบบนี้
อย่าลืมเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องสำคัญมาก
แล้วรัฐมนตรีคลังก็ยังไม่ลงตัวว่าใครจะมาเป็นนะ นั่นน่ะสินะ